วันนี้เหรอ ก็ ค่ะ

คุยเรื่องการเมืองปัจจุบันสถานการณ์

ทิศทางมันจะเป็นไปในทางที่บวกหรือว่ายังไงบ้างคะสำหรับพรรค รอมติแล้วกัน ยัง วันนี้จะตัดสินใจร่วมหรือไม่ร่วม

ปัตย์มีระบบไง พรุ่งนี้คือมีคำตอบชัดเจนใช่ไหมคะ อย่างนี้ แปลว่าดีล เราล่มไหมคะ อ่าพรุ่งนี้เหรอมีมี เอาพี่ติ่งมาเลย มามาพี่ติ่งพี่ ติ่งอย่าครับครับครับ คำ ตอบอะ

เห็นโพสต์เฟซบุ๊กล่าสุด ยืนยันตามเฟซบุ๊กไหมคะพี่ติ่ง ทวิตเตอร์